ปิดท้ายช่วงนี้ค่ะเราไปดูเรื่องของการช่วยเหลือสุนัข
ที่ท้องแล้วก็ถูกรถชนนะคะ
และเจ้าหน้าที่กู้ภัยที่อ่างทองก็ไปช่วยได้
มีลูกออกมาด้วยห้าตัวนี้ตาย

อันนี้รอบกี่ตัว คะ รอบตัว เดียวครับ
นี่ก็เป็นลูกหมาตัวเดียวนะคะที่รอดชีวิต
และได้รับการดูแลจากสัตวแพทย์โรงพยาบาลสัตว์
ตำบลบางแก้วอำเภอเมืองอ่างทอง

กว่าลูกหมาจะมีโอกาสได้ลืมตาดูโลกเนี่ยนะคะ

เพราะว่านี่ค่ะแม่หมาจรจัดท้องแก่
ชะตายังไม่ถึงคาดแต่ว่าถูกรถชนนะคะ

ก็พอชนเสร็จเนี่ยก็พาร่างที่บาดเจ็บนี้

แล้วก็ส่งเสียงครวนคลางตลอดเวลา

ให้นำส่งโรงพยาบาลสัตว์เพื่อช่วยเหลืออย่างเร่งด่วน

หมาก็มีเลือดไหลออกมาจากช่องคลอดด้วย
คนก็เลยกลัวว่ามันจะไม่รอดกันทั้งแม่ทั้งลูกค่ะ
ค่ะ คือสภาพสัตว์ก็คือโดนรถชนมาเนาะก็ได้ทำการเอ็กซเรย์นะคะ มีใน
เรื่องของเชิงกรานหักเนาะทีนี้เนี่ยสัตว์ก็

เพราะมันเป็นหมาจรนะทีนี้เนี่ยก็เลยซาวดูนะในเรื่องของหัวใจโอเคยังเต้นอยู่แต่ทีนี้เนี่ยจะรอให้ให้ถึงครบกำหนดคลอดแล้วก็กำหนดไม่ได้แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือถ้าถ้าวันนี้พรุ่งนี้ครบกำหนดคลอดยังไงเวลาเบ่งเนี่ยเบ่งไม่ได้อยู่แล้วเพราะมันปวดเชิงกรานมากนี่เราก็ต้องตัดสินใจเพื่อที่จะผ่าเอาลูกออกมาก่อน
ตอนนี้เนี่ยสบายใจหายห่วงได้แล้วใช่ไหม
ถูกต้องเพราะว่าแม่หมาปลอดภัยแล้ว
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ยังคงต้องดูอาการอยู่นะคะ
เพราะว่าดูเหมือนว่ามันยังมีอาการเจ็บปวด
จากการถูกชนแล้วก็จากการผ่าตัดอยู่
ส่วนสัตวแพทย์ใจดีนี่นะคะ
ก็ได้พาลูกหมาตัวน้อยมาหาแม่ด้วย
หลังจากที่ทำคลอดให้แล้วเนี่ยนะคะ

เจ้าหน้าที่กู้ภัยก็ได้รวบรวมทุนทรัพย์ส่วนตัวเป็นค่ารักษา
จนกว่าทั้งแม่ทั้งลูกนั้นจะปลอดภัย

สำหรับน้ำใจของผู้ ช่วยเหลือ ทั้งหมดเลย นะคะ น่า สงสารจัง เลย

แต่มันก็ยังมีบุญอยู่มีผู้ที่ใจบุญพา
มันไปรักษาแล้วก็ช่วยเหลือชีวิตเจ้าลูกน้อยของมันได้

เดี๋ยวขอตั้งชื่อเจ้าตัวน้อยนี้ว่าเจ้าบุญรอด

รอดมาได้เนี่ยตัวเดียวเลยอะ โอ๊ย ตายแล้ว ครับเออ ค่ะ
ถือว่ายังมีบุญอยู่สำหรับเจ้าหมาตัวนี้นะครับ